อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อเช้าเนี่ยทุกสื่อก็นำเสนอข่าวนะคะ
กรณีแม่อดีตภรรยาหรือว่าอดีตแม่ยายของนายสนทิรัฐ
หายตัวไปที่รัสเซียก็มีการเร่งตามหากัน

แต่เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเมื่อเช้าเนี่ยมันก็มีรายงานออกมา
ตอนแรกเนี่ยรายงานข่าวออกมาบอกว่าเป็นแม่ของนายสนทิรัฐ
สนธิจิรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
แต่จริงไม่ใช่เป็นแม่นะเป็นแม่ยายนะฮะ

ก็คือนางสาวเง็กอิมแซ่โค้นะคะ
ก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่รัสเซีย

ทีนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตเนี่ย
ก็มีการแจ้งรายงานการตามหา

โดยบอกว่าแจ้งตามหาเนี่ยนะคะ
ก็ ช่วงประมาณสักสองทุ่ม
ทุ่มเนี่ยมีการไปตามหา

แล้วก็มีการไปสอบถามตำรวจหน้าโบสถ์
ก็รู้ว่าตำรวจได้รับรายงานทางวิทยุกำลังค้นหา
ตอนนั้นยังคาดการณ์ว่านางเง็กอิมเนี่ย

รวมถึงเขาก็ประสานทั้งศูนย์อุบัติเหตุ
ติดต่อศูนย์คนหายก็ยังไม่พบค่ะ

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามนายสนทิรัฐ
ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมการแถลงนโยบาย

ซึ่งนายสนทิรัฐบอกว่า
เป็นแม่ของอดีตภรรยา
ที่มีความใกล้ชิดแล้วก็ผูกพันกัน

ใช่แล้วก็บอกว่าตอนนี้เจอตัวแล้ว

เดินทางไปเที่ยวภายในครอบครัว
แล้วก็เตรียมเดินทางกลับประเทศแล้วด้วย

ขอฟังเสียงหน่อยค่ะ ที่รู้สึกดีใจนะครับที่ได้
พบแล้วนะครับ และที่สาเหตุของการหายตัวหรือไม่เจอตัวตอนแรกเป็นเพราะอะไร ผมยังไม่ทราบเลยครับทราบแต่ว่าพบแล้วนะครับรายละเอียดเดี๋ยวคงจะต้องสอบถามต่อไปนะครับนะ

เนี่ยค่ะแล้วก็ดิฉันเข้าไปดูทวิตเตอร์ของนายสนทิรัฐเนี่ยนะคะ
ก็มีการทวิตไว้ตอนเก้าโมงสี่สิบแปดนาที
บอกว่าตอนนี้เจอคุณแม่อดีตภรรยาผมแล้วนะครับ
ขอบคุณสถานทูตและเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือ
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงครับผม
เพราะเมื่อวานเจ้าหน้าที่ของสถานทูตไทยในกรุงมอสโก

พอรับทราบแล้วแล้วก็ทำงานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของรัสเซียเขาด้วย
ท้ายที่สุดก็รายงานออกมาแล้วว่า
ว่าเจอตัวแล้วหายไปสิบชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม